ผู้โพสต์บอกว่าต้องแชร์ให้โลกรู้หน่อย

คนที่แต่งกายคล้ายทหารแต่งมาเต็มยดเลยนะคุณ
ผมสั้นเกลียนมีเครื่องหมายยศเต็มที่เลยนะครับ
และเมากรางอ้างยัดยาให้กับชาวบ้าน

เพราะว่าตอนนี้ทางทบออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ

ไม่ฟัง อะ พอพี่ไม่ฟังกับผมคำนี้

บีบคอผมทำไมคุณมาบีบ

เฉยเนี่ย อ่าโอเค อะ ก็พี่ถ่ายผมผมก็ไม่เห็นจะเป็นนะ พี่ ขอให้พี่เย็นหน่อยสักหน่อย ยังไง อ่า คุณจะเอาอะไรจากผม
มีเงินกินเหล้าไหมครับ มีไหมเงินกินเหล้าอะผมจะให้ ไม่ได้เกี่ยวเลย

หน่อยได้ไหมครับพี่ ฟัง ผม แม่ คุณ คุณจะมาบีบคอผมน่ะใช่ไหม ฟังผมสักหน่อยนะอ่า เอาฟัง ถอดชุดไหมครับถอดชุดไหม ถอดชุดไหม ฟังผมสักหน่อยดิ
ฟังผมสักนิด จะมายิงยิงว่ามาขายของ เรา เอาฟังผมสักนิดหนึ่งอะ พูดมาเถอะ ตอนถามผมพูดว่าไง แม่กูมึง
มึงมาใหญ่มึงขายอะไรมึงขายยาเปล่าใหญ่เนอะ
ฟังผมซะหน่อยนะฮะอ้อแออแอเหลือเกินนะครับ
ก็ถือว่าทำเอาชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะครับ
พฤติกรรมของคนที่แต่งตัวคล้ายกับเครื่องแบบทหาร
เมาแล้วก็อ้างมาจับ

แต่สุดท้ายเจอกล้องถึงกับเวอนะครับ

โพสต์ข้อความไว้แบบนี้ครับแล้วก็มีคลิปนี้ด้วย

ผมมาจากที่ทำงานแวะเติมน้ำมัน
อยู่ดีมายัดข้อหาว่าเรามาขายยาบ้า
จะมาหาเรื่องยัดข้อหาแบบนี้ไม่สมควรแล้ว
มาทำแบบนี้เสียเครื่องแบบหมดแล้วครับท่าน
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
โพสต์ไว้ตอนเวลาสองทุ่มสิบสามนาทีนะครับ
คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

ตามที่ทางผู้โพสต์ต้องการเลยนะฮะ

เราก็อยากจะตรวจสอบว่าตกลงแล้ว
ผู้ชายที่ใส่เครื่องแบบมาเต็มยดแบบเมื่อสักครู่ที่เห็นในคลิปนั้น
ใช่ทหารจริงหรือเปล่านี่คือคำถามที่สำคัญ
พันเอกวินไทยสุวาบรีโคศกองทัพบก
ได้รับทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนี้แล้วนะครับ

ผู้ชายคนนี้เป็นกำลังพลในสังกัดหน่วยกองพลพัฒนาที่สอง
ในเบื้องต้นทางต้นสังกัดทราบเรื่องแล้ว
และได้มีการลงโทษทางวินัยแล้วทันทีนะครับ
ด้านของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
กำชับไปยังพันเอกวินไทยและกองทัพบก
หากพบเห็นกำลังพลของกองทัพบก

ให้แจ้งผ่านช่องทางต่างได้ตลอดนะครับ
ในเรื่องพฤติกรรมการแสดงออกของกำลังพล

ถือว่าเป็นนโยบายหลักของผู้บัญชาการทหารบก

ในการให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็นี่แหละฮะอย่างที่โฆษกทบนะครับ
ก็เปิดเผยออกมาแล้วว่าเจอตัวแล้วล่ะ
ว่าเป็นทหารในสังกัดไหน
และตอนนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่

รวมถึงเรื่องของบทลงโทษต่างด้วยนะครับ
บอกว่ามีการลงโทษทางวินัยแล้วทันทีนะครับ
แล้วก็ล่าสุดทางเฟซบุ๊คของผู้โพสต์นะครับ

ทางเฟซบุ๊คคุณธนงศักดิ์รักบุญนะครับ
ก็เขียนข้อความลงไว้พร้อมกับภาพกระเช้า
กระเช้าเป็นเครื่องดื่มบำรุงนะพวกรังนกพวกอะไรเนี่ยนะครับ
ก็ลงโพสต์ไว้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีของวันที่ สาม ตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้
บอกว่าขอขอบคุณหน่วยงานทหารชั้นผู้ใหญ่ทุกท่านที่เข้ามารับผิดชอบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปดังกล่าว
และได้เข้ามาขอโทษและยอมรับผิดในสิ่งที่กระทำดังกล่าว
เคสนี้ก็จบด้วยดีครับเป็นโพสต์ล่าสุดของคุณธนงศักดิ์รักบุญนะครับ